ตอนนี้ท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่าง
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปฐุมธานีนะฮะ
อยู่กับเราที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ

เราก็ติดตามข่าวสารกันมาตลอดความจริงแล้วเนี่ย
เจอสถานการณ์น้ำมานานเป็นเดือนแล้วใช่ไหมฮะท่าน
ครับก็ก็พอสมควรหนักพอสมควรครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ปฐุมธานีมีจุดไหนที่ที่หนักหรือว่าเป็นปัญหาอยู่
ก็หนักก็คือตอนนี้นะฮะริมแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมดนะครับ
ทั้งหมดในพื้นที่อำเภอสำโคกกับอำเภอเมืองนะฮะ
ตามที่ท่านอาจารย์ได้พูดไว้เมื่อกี้นะฮะว่า
พี่น้องที่อยู่บริเวณเขื่อนกั้นน้ำคือนอกนอกแนวถนนที่เป็นเขื่อนนะครับ
แนวกั้นน้ำเนี่ยก็น้ำขึ้นสูงมาก ครับ
ก็ดูแลพยายามดูแลพี่น้องอย่างดีที่สุดนะครับ
ขณะเดียวกันนั้นเนี่ยเราก็ต้องเตรียมสถานที่อพยพไว้ด้วยนะครับ
ทางผมเองก็ได้เตรียมไว้เหมือนกันแล้วก็ทางน้องๆนายกอบตทั้งหมดที่อยู่
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ได้เตรียมไว้ด้วยครับ ครับ
ผมเมื่อวานผมก็ไปพบกับท่านเจ้าวาดวัดป่างิ้ว ครับ
ท่านก็พร้อมที่จะให้ที่สาราวัดป่างิ้วเนี่ยเป็นที่พักพิง
นะฮะที่ผู้อพยพขึ้นไปก็คงอยู่ได้เยอะนะฮะ
แล้วก็ห้องน้ำห้องท่าก็โอเคนะครับเราก็พยายามเตรียมไว้นะฮะ
แต่ขณะเดียวกันการป้องกัน
แนวแนวถนนแนวเขื่อนซึ่งตอนนี้เราระดมทั้งทรายทั้ง โฟมนะฮะ
หลายสิ่งหลายอย่างที่จะ ดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ตอนนี้ที่เริ่มขอมาเยอะก็คือ ห้องซ่วมนะฮะห้องซ่วมน้ำนะครับ
ซึ่งว่าห้องน้ำตามบ้านตามวัดเนี่ยที่อยู่ครับ
นอกแนวเขื่อนนอกแนวถนนเนี่ยยังใช้ไม่ได้แล้วนะฮะ
เพราะเอ่อหมดนะครับก็กำลังหาทางช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
นะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เมื่อวานก็ได้ประชุมกับทางไฟฟ้า
ครับนะฮะแล้ววันนี้ก็ได้เริ่มออกปฏิบัติการ
เคลื่อนย้ายขึ้นมาอีกให้สูงขึ้นไปอีกจากที่เคยเคลื่อนย้าย
ไว้ส่วนหนึ่งแล้วอะนะฮะก็ต้องดำเนินให้สูงให้พ้นพ้น
แนวน้ำนะฮะก็ดำเนินการอยู่ ครับ พวกอ่า
หม้อแปลงมิเตอร์อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะท่านฮะ ใช่ครับใช่ครับ
ครับดำเนินการกันอยู่ครับท่านตอนนี้ก็ดำเนินการกันอยู่ครับ
ครับท่านคำรณวิทย์สถานการณ์ณขณะนี้ที่ปฐุมเนี่ย
จุดจุดที่ว่าท่วมหนักหนักเลยฮะสูงสุดสุดเลยเนี่ย
อยู่จุดไหนแล้วน้ำเนี่ยสูงเท่าไหร่ฮะ คือตอนเนี้ยนะฮะ
จุดที่ต่ำที่สุดของปฐุมธานีเนี่ยอยู่ที่ตำบลบางขยง
ครับบางทีซึ่งก็อยู่ตรงบริเวณเชิงสะพานนนทบุรีอะ
เชิงสะพาน สะพานนวลชวีนะฮะตรงนั้น
จุดที่ต่ำที่สุดแล้วก็อยู่ที่บริเวณบ้านปฐุมอำเภอสำโคก
ครับ ถึงถึงต่ำที่สุดหรือไม่ต่ำที่สุด
ตอนนี้ทุกพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาป้องกันหมดนะฮะ
ครับจุดสูงที่สุดที่ตำบลมาขยงวัดตลาดใต้เนี่ย
ก็ยืนยันว่า เนี่ย การบังเกอร์ขึ้นไปเนี่ย
ระดับน้ำเนี่ยสูงท่วมหัวเราแล้วล่ะ นะครับ สูงมาก
ต้องการเอาบังเกอร์ทรายตั้งสูงมากครับ เพราะแม่น้ำ
เพราะน้ำในแม่น้ำเนี่ยสูงกว่าน้ำข้างล่างเนี่ย
ก็เกือบสองเมตรนะครับ โอ้โห คือถ้าถ้าไม่มีบังเกอร์นี่ยุ่งเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
ครับครับก็ยังป้องกันอยู่นะครับต้องดูสถานการณ์
วันต่อวันจริงจริง นะ ครับ เรื่องการระบายน้ำที่จะผ่านทางปทุมเนี่ย
ครับเราใช้วิธีบริหารจัดการตรงนี้ยังไงฮะได้ได้ประสานกับทางกรมชน
หรือว่าเขาเขาให้ข้อมูลว่าแบบไหนยังไงบ้างฮะ ครับ ประสานกันนะครับ
ก็ประสานกันตลอดเมื่อคืนนะฮะห้าทุ่มเที่ยงคืนยังโทรคุยกันอยู่นะครับ
เพราะว่า อยากจะให้เตือนมานิดหนึ่งนะฮะว่าวันนี้ปล่อยผ่านลำไส้เนี่ย อืม
ไปเนี่ยนะฮะ กี่ร้อยสามสามพัน นะสามพันหนึ่งสามพันสอง
อย่างเมื่อคืนนี้เราก็ดูว่ามันสูงขึ้นมากว่า
กว่าเมื่อคืนก่อนนะครับแล้วพอประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืน
เที่ยงคืนก็เริ่มจะทรงทรงครับเราก็รู้แล้วโอ้
วันนี้ผ่านไปอีกวัน นะฮะเพราะนั้นเราดูกันตลอด
แล้วก็มีแนวตรวจนะฮะมีชุดที่ว่าพี่น้องประชาชนตอนนี้ช่วยกัน
นะครับตรวจแนวกั้นกระสอบทรายตลอดนะครับทั้งคืนนะฮะ
ก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านณรงค์ศักดิ์นะท่านก็ได้สั่งการทุกหน่วยงาน
ให้บูรณาการร่วมกันในการในการป้องกัน
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคือถ้าระดับนี้เนี่ย
ถ้าน้ำยังระดับนี้ขึ้นนิดหน่อยเนี่ย
ผมเชื่อว่าปฐุมเรารอดนะครับแต่ถ้าเกิดว่า
ปล่อยขึ้นมาอีกเยอะถึง สามพันห้าร้อย อย่างเงี้ยนะฮะ
ตอนนี้เราอาจจะเอาไม่อยู่นะครับก็ต้องเรียน
ต้องเรียนให้พี่น้องประชาชนเราก็เตือนเตือนพี่น้องประชาชนตลอด
แล้วตอนนี้เราก็ระดมโฟมแผ่นโฟม
ซึ่งสามารถบรรทุกของเทินขึ้นที่สูงได้เนี่ยครับ
ให้พี่น้องประชาชนขนขึ้นที่สูงกันนะครับ
ก็ทำกันตลอดครับ ครับท่านท่านนายกฮะคือที่ว่า
ถ้าเกิดปล่อยน้ำมาระดับณปัจจุบันตรงนี้เนี่ย
เท่านี้เนี่ยครับรอดหรือว่าเอาอยู่เนี่ย
ก็คือก็จะท่วมในพื้นที่แค่ริมริมแม่น้ำเท่าตรงนี้ ครับ
พื้นที่ริมแม่น้ำครับ แต่ถ้ามาเยอะกว่านี้เนี่ย
มันอาจจะทะลักเข้าไปอีก อ่าทะลักเพราะว่าตอนนี้เราก็ต้อง
ต้องยอมรับว่าในช่วงสองสามคืนที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า คืนก่อนโน้นก็ที่พื้นที่อำเภอเมือง

ท่านก็พยายามที่ระดมเข้ามาจนแก้สถานการณ์ได้นะครับ
อย่างเมื่อคืนนี้ก็มีที่ทางคลองกวางอืม
ทางทางสามโคก แล้วก็ ทางบ้านปฐุมเขื่อนสามโคกเหมือนกัน
ก็มีการแตกเข้าแตกเข้าเราก็ต้องระดมเข้าไปแก้ปัญหานะครับ
ซึ่งก็แก้ปัญหากันได้ทันทุกท้องที่
แล้วก็เฝ้าระวังก็คืนนี้ก็อีกฮะ

เราก็จะจัดชุดแล้วเฝ้า
ผมเองก็วิ่งตรวจกับน้องนายกอบตนะครับตลอดแนว
อย่างพื้นที่บ้านประทุมเนี่ยซึ่งต่ำที่สุดเนี่ย
ต้องป้องถึงพื้นที่ระยะทางถึงห้ากิโลเมตร
ที่ต้องตั้งกระสอบทรายเรียงแนวถนนทั้งหมดนะฮะ
แล้วก็เสริมกันอยู่ตลอดเวลานะครับ

ทางพี่น้องทางทหารหลายหน่วยก็มาช่วยกัน
พี่น้องประชาชนนี้ไม่ต้องห่วง
เขาสามัคคีกันอย่างดีเสร็จงานก็มาช่วยกันก่อกระสอบทรายนะครับ
แล้วเราก็ตั้งเป็นกองอำนวยการนะฮะ
ที่เป็นโรงอาหารว่างั้นเถอะเป็นศูนย์อาหารเลย
ประกอบอาหารนะฮะออกแจกพี่น้อง นะครับ ครับ
แล้วก็ช่วยกันหลายฝ่ายครับ
ท่านคำรณวิทย์สถานการณ์น้ำณขณะนี้ที่ปฐุมธานีเนี่ย
เราพอจะคาดการณ์หรือว่าประเมินสถานการณ์ได้ไหมว่า
น้ำเหนือที่จะผ่านลงมาแล้วก็ผ่านปฐุมธานีไปเนี่ย
น่าจะไล่กันหมดเมื่อไหร่ น่าจะแห้งเมื่อไหร่
ผมมองว่าถ้าสมมุติเราแต่ผมตั้งเป้าบอกพี่น้องประชาชนไว้
เราสู้จนเรียกว่าให้ผ่านพ้นวันที่ยี่สิบไปได้เนี่ย

สิบตุลานี้ได้ มันก็ผมว่าพี่น้องชาวปทุมธานีก็ปลอดภัย นะฮะ
แต่อย่าตื่นตนกครับผมยืนยันว่าทุกฝ่ายไม่ว่าทุกเจ้าหน้าที่
องค์กรเราประสานงานร่วมกันหมดนะฮะ
ตามนโยบายท่านผู้ว่ารายการจังหวัดนะครับ
แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยหลายๆฝ่ายที่ช่วยกันบริจาค
ข้าวสารอาหารเนื้อสัตว์ลูกชิ้นเอามาทำกัน
ท่านท่าน ดีฮะท่านภาวะแบบนี้เราเห็นว่า
พี่น้องชาวปฐุมธานีนั้นเรารักสามัคคีกันดีครับ
ทำไมถึงถึงเฝ้าระวังแล้วก็จะสบายใจได้เมื่อผ่านยี่สิบตุลาไปได้ฮะท่านคำรณวิทย์ฮะ
เพราะว่าเราประมาณการผมไม่ทราบเลขของกรมชนประธานเนี่ย
ให้ออกมายังไงแต่เราก็คุยกันว่ายังไงก็ต้อง ไม่ประมาท
แต่อาจจะมองว่าถ้าผ่านวันที่สิบหกได้เราก็พอผ่านได้
เพราะน้ำจากเหนือจะพยายามทยอยผ่านไป
แต่ตอนนี้เราก็ไม่ประมาทเผื่อว่ามีพายุมาอีกแล้วผมบอก
เอานะน้องๆขอให้ผ่านยี่สิบให้ได้แล้วกัน ครับ อันนี้เราก็คุยกัน
ส่วนทางรังสิตนะคลองรังสิตก็คงตอนนี้
ทางนายกนครรังสิตนายกโบลิ่งก็เอาอยู่นะฮะเพราะว่าเขาป้องเป็นตั้งคันรอบนครรังสิตแล้วก็ในคลองรังสิตน้ำก็ปริมาณน้ำยังอยู่ได้ยังสู้ได้นะครับแต่กลัวว่าถ้าทางเขื่อนป่าสักปล่อยมามากนะฮะก็ต้องขอให้เตือนก่อนนะครับ นะฮะอันนี้เพื่อได้
เตรียมพร้อมเตือนพี่น้องประชาชนครับ แต่ถ้าผ่านยี่สิบไปได้เนี่ยก็ถือว่าน้ำเหนือก็น่าจะผ่านไปเยอะแล้วก็
จะสบายใจได้หน่อย แล้วเราก็ต้องประสานทางกรุงเทพเขาต่อด้วยใช่ไหมฮะ ครับผมครับผม
ด้วยครับด้วยครับ ครับ เป็นกำลังใจให้นะฮะท่านฮะ
ขอบพระคุณนะครับสำหรับข้อมูลนะครับจะได้แจ้งเตือนแล้วก็บอก
ชาวปทุมธานีต่อกันด้วย ขอบพระคุณครับท่านครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับสวัสดีครับ